ก่อนหน้านี้นะคะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อคล้ายกับว่า
ส่งสัญญาณ ให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ ครับ
สามารถยุบสภาได้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ล่าสุดในวันนี้ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีวิษณุออกมาชี้แจงต่อสื่อแล้วนะคะ
บอกว่าก็จะระมัดระวังการให้สัมภาษณ์มากขึ้น
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่ได้พูด
หรือว่าส่งสัญญาณให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ยุบสภา
หากไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้
บอกด้วยนะคะว่าท้ายที่สุดเมื่อบ้านเมืองจำเป็นและถึงทางตัน
ไม่สามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
รัฐบาลก็มีอำนาจประกาศใช้พระราชกฤษฎีกายุบสภา
ให้ประชาชนตัดสินใจเลือกพักเสียงข้างมากมาจัดตั้งรัฐบาลใหม่
เหมือนที่ไทยก็เคยใช้แล้วกว่าสิบกว่าครั้งนะคะ
รับว่าแนวทางที่ระบุก่อนหน้านี้เป็นคำถามของสื่อมวลชน
แต่ต่อจากนี้ไปจะดูกาลเทศะแล้วก็ระมัดระวังการให้สัมภาษณ์มากขึ้น
ฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีวิษณุค่ะ
ต่อไปเนี่ยผมก็ต้องคงจะต้องระวังว่าถ้าคำถามใดเป็นคำถามจินตนาการ
คำถามสมมติผมก็ไม่ควรจะไปจินตนาการตาม
แม้จะมาออดอ้อนว่าอยากรู้ในเชิงหลักวิชาการ
ก็ บางทีวิชาการมันก็มันก็ไม่ได้หรอก
เพราะว่ามันจะทำให้คนนึกว่าเฮ้ยส่งสัญญาณอะไรมึง
ผมก็อ่านหนังสือพิมพ์ก็ขำอะเหมือนกับที่ใครต่อใครออกมาพูดว่า
นายวิษณุออกมาพูดทำไมในเวลานี้ก็พูดก็เพราะพวกคุณถาม
ถ้าไม่ถามผมก็ไม่พูดไม่ได้ไปตอบ
แล้วก็เมื่อถามผมก็ไม่ตอบด้วยซ้ำไปแต่ก็บอกว่าอยากรู้ในเชิงวิชาการ
วิชาการมาก็วิชาการไปแต่พอวิชาการมา
ต่อไปนี้ผมก็จะได้ดูกาลเทศะให้มากขึ้น

ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคอสชพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่านายวิศนุได้อธิบายต่อที่ประชุมครม.แล้วว่า
ความหมายไม่ได้เป็นไปตามที่ข่าวรายงาน
เพียงแต่บอกถึงวิธีการว่าจะทำอย่างไร
หากอนาคตไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ตามกติกา
ขณะที่นายนรชิตสิงหาเสนีโฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
หรือว่ากรทบอกว่ากรทเตรียมส่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ตามที่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชาในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
โดยมีการแก้ไขเนื้อหามาตรา
ให้สวมีสิทธิ์ร่วมลงชื่อกับสสเสนอ
ขอยกเว้นการใช้บัญชีของพักการเมือง
หากเกิดกรณีเลือกบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
จากบัญชีของพักการเมืองไม่ได้ในคราวแรก
และระยะเวลาการบังคับใช้ในระยะเวลา ห้า ปี
นับตั้งแต่มีรัฐสภาคือตั้งแต่ได้สวครบจำนวน
และมีสอสอร้อยละเก้าสิบห้าของจำนวนสอสอทั้งหมด
จากเดิมที่กรทกำหนดให้ใช้เพียงครั้งเดียว
ของรัฐสภาชุดแรก และมีการปรับคำปลารภ
ให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงโดยเพิ่มในข้อความ
เกี่ยวกับขั้นตอนแล้วก็ผลของคำวินิจฉัย
ของสารรัฐธรรมนูลด้วย